ในช่วงนี้เมืองไทยยังคงมีอีกหลายประเด็นที่ยังไม่มีคำตอบ
เพราะฉะนั้นขีดเส้นใต้เมืองไทยในวันนี้
จะมาวิเคราะห์สองเรื่องที่จะต้องมีความคืบหน้านะคะ
เรื่องแรกก็คือความขัดแย้งในวงการสงฆ์ส่วนอีกหนึ่งเรื่องก็คือการร่างรัฐธรรมนูญ
และนายกรัฐมนตรีนะคะไปติดตามการวิเคราะห์สองเรื่องนี้กันเลยนะคะ

ครับขอบคุณครับคุณกอล์ฟคุณดาวครับ

เห็นข่าวของพลเรือเอกพระจุลเมื่อสักครู่แล้วเนี่ย

เพราะว่าประเด็นนี้ถ้าดูข้อหาแล้วเนี่ยไม่ใหญ่หรอกครับ
ข้อหากระทำผิดโดยระบบคอมพิวเตอร์
แล้วกำลังจะแจ้งซ้ำในวันที่สิบนี้ข้อหามินประมาท
แต่เพราะเอิญคู่กรณีใหญ่ครับ
อยู่กับป๋าเปรมมานานนะครับ
ถึงแม้ตอนหลังนี้จะพ้นหน้าที่ไปแล้ว
แต่ว่าใครก็รู้ว่านี่คนของป่า
อีกด้านหนึ่ง ตำรวจฝ่ายเจ้าทุกข์ ก็ถูกมองว่า
ลำพังตำรวจเองเนี่ย คงไม่แจ้งความเอาผิดกับพลเรือเอกพระจุลหรอกครับ
ต้องมีสัญญาณมาให้ตำรวจเป็นเจ้าทุกข์กล่าวโทษ
และสัญญาณที่ว่านั้นใครก็พุ่งไปที่พลเอกประวิตรวงสุวรรณ
รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงซึ่งนั่งเป็นประธานกทชและกตรอยู่ด้วย
ข้อความที่พลเอกพจุลโพสต์ ก็คือเป็นข้อความที่บอกว่า
มีการเรียกรับเงินในการซื้อขายตำแหน่งของตำรวจ
พลเรือเอกพระจุลบอกว่าไม่ได้พิมพ์เองหรอกแต่โพสต์มาอีกทีนึง

ประเด็นก็คือว่า เรื่องนี้มันใหญ่ขึ้นทุกวันเพราะระดับผบตร ลงมาดำเนินการเอง
ระดับ พลตำรวจโทศิวรารังสิพรามนกุล ในฐานะผู้บัญชาการนครบาล
บอกว่าวันที่สิบ ถ้าพลเรือเอกพระจุล ไปมอบตัว ไปไปรับทราบข้อหา
ความผิดพรบคอมพิวเตอร์ก็จะแจ้งความซ้ำในข้อหามินประมาท
เรื่องนี้จะไปถึงไหนไม่รู้แต่ว่าคนเขาคอยดูกันเยอะ
หนังสือพิมพ์ก็ใช้คำว่ามวยถูกคู่ครับ
ย้อนกลับไปนิดนึงทำไมพลเรือเอกพระจุลจึงมามี เกี่ยวข้องกับเรื่อง เรื่องตำรวจ
ในสปชชุดที่แล้วอะครับ เขาตั้งคณะในการปฏิรูปหลายๆเรื่อง
หนึ่งในจำนวนนั้นคือการปฏิรูปตำรวจ
การปฏิรูปตำรวจเนี่ยไปอยู่ในคณะของการปฏิรูปกฎหมายและกระบวนการยุติธรรม
ซึ่งให้คุณเสรีสุวรรณภานนท์เป็นประธานของกรรมการชุดนี้
กรรมธิการชุดนี้ในชั้นสปช.
คุณเสรีสุวรรณภานนท์ก็ตั้งพลเรือเอกพระจุลนี่แหละครับ
ให้ไปเป็นประธานอนุกรรมการปรับโครงสร้างตำรวจ
พลเอกพระจุลก็เชิญใครต่อใครที่เกี่ยวข้องเชิญตำรวจ
เชิญฝ่ายทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง มาดูซิว่าปัญหาของตำรวจอยู่ตรงไหน
ทำไมจะต้องปฏิรูปเรื่องใหญ่ๆนะมีสองเรื่องที่พลเอกพจุล
พลเอกพระจุลจับก็คือว่าหนึ่ง การซื้อขายตำแหน่ง ในแวดวงตำรวจ
เป็นมะเร็งร้ายที่ทำให้ตำรวจดีเสียกำลังใจ แล้วก็เป็นมะเร็งร้ายที่ทำให้ตำรวจต้องหาผลประโยชน์
เพื่อเก็บเงินไว้ซื้อตำแหน่งส่งนาย นี่เรื่องใหญ่
ฉะนั้นพลเรือเอกพระจุลก็มี มีข้อมูลตรงนี้ของท่านเยอะ
ตำรวจจะปฏิเสธหรือจะไม่ปฏิเสธยังไงก็ไม่รู้ล่ะ
แต่ว่าชาวบ้านอย่างเราเรา พอจะรู้ไหมล่ะครับว่า
ระหว่างข้อปฏิเสธกับตำรวจของตำรวจกับข้อกล่าวหาของพลเรือเอกพระจุล
ชาวบ้านเชื่อใคร ไปลองทำโพลสิครับ แล้วจะรู้ว่าชาวบ้านเชื่อใคร
ฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งที่พลเรือเอกพระจุล
ให้ความสำคัญมากก็คือว่า เสนอเลย ว่าต้องแยกอำนาจการสอบสวนของตำรวจ
ออกไปอยู่อีกหน่วยงานหนึ่ง ถ้าไม่แยกอยู่กันอย่างนี้
กระบวนการยุติธรรมเบื้องต้นมีปัญหาพลเรือเอกพจุลเคยบอกผม
ว่าเรื่องนี้สำคัญที่สุด ถ้านายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ไม่ทำช่วงนี้
เสียดายโอกาสมากเพราะจะทำไม่ได้อีกแล้ว
ฉะนั้นถ้าปฏิรูปเรื่องไหนก็ปฏิรูปไปเถอะแต่ปฏิรูปตำรวจต้องทำ
นี่คือข้อเสนอของพลเรือเอกพจุลก็แปลว่าพลเรือเอกพจุลนั้นมีพื้นความรู้
ได้ศึกษามามากว่าวงการตำรวจเขาเป็นยังไง
คนที่ไปให้ข้อมูลกับพลเรือเอกพระจุลเนี่ย เป็นตำรวจก็มี
เป็นตำรวจที่ ต้องหาเงินไปซื้อตำแหน่งก็ไปให้ปากคำด้วย
ฉะนั้นข้อมูลของพลเอกพระจุล คงไม่มั่วหรอกครับ
แต่ว่าเอาล่ะคดีก็ดำเนินการกันไป
วันนี้พลเรือเอกพระจุล ไปยื่น ต่อผู้ตรวจการแผ่นดินแปลว่าอะไรครับ
แปลว่าขยับขยายเรื่องให้มันใหญ่ขึ้น ขยับขยายเรื่องให้มันใหญ่ขึ้น
ฉะนั้นคอยตามดูว่า เรื่องนี้จะไปยังไงต่อนี่เรื่องที่หนึ่ง
เรื่องที่ตั้งใจจะมาพูดวันนี้วันนี้วันที่เจ็ดแล้วนะครับ
กว่าจะถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมมีเวลา ยี่สิบสอง วัน
วันนี้ คืออะไรครับ ยี่สิบสอง วันนี้คือช่วงเวลาที่กรรมการร่างรัฐธรรมนูญ
จะต้องมาพิจารณากันว่าร่างรัฐมนูลที่ร่างไว้
กับข้อเสนอของใครต่อใครต่อใครที่ยื่นมาว่าให้ปรับปรุงให้แก้ไขตรงนั้นตรงนี้
วันที่เหลือนี่แหละครับ จะมาดูกันว่า อะไรจะยืนไว้ ตามร่างเดิม
อะไรจะแก้ตามที่เขายื่นเสนอมาให้แก้ อะไรจะแก้มากอะไรจะแก้น้อย
ฉะนั้นอะไรไม่แก้อะไรแก้มากอะไรแก้น้อยช่วงยี่สิบสองวันนี้รู้กัน
คนที่ตามข่าวเรื่องการเมือง
เขาก็บอกว่า ช่วงนี้ ต้องตามดู เพราะว่าจะเป็นช่วงสำคัญที่สุด
รัฐมนูลออกมาแล้วทำอะไรไม่ได้แล้วก็นำไปสู่การทำประชามติ
ฉะนั้นช่วงนี้อะไรจะปรับอะไรไม่ปรับจับตามองไว้หน่อยนะครับ
ข่าวการเมืองอาจจะเป็นเรื่องน่าเบื่อแต่ว่ามันช่วยไม่ได้แล้ว
เราต้องอยู่ในประเทศที่กำลังเดินทางไปสู่การเลือกตั้งใหม่อีกรอบนึง
กติกาออกมาเป็นยังไงสำคัญมาก
เรื่องที่จับจ้องมองกันมากที่สุดคือข้อเสนอที่เกี่ยวกับสว

กลายเป็นข้อวิพากษ์วิจารณ์ร้อนอยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์ขณะนี้
จำได้ไหมล่ะครับสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมา
ผมวิเคราะห์ขีดเส้นใต้ตรงนี้ว่า
มีความต้องการมีความพยายามจะให้สวมาจากการ สัญหา
สัญหาก็คือแต่งตั้งนั่นแหละครับ
เพื่อจะมาทำหน้าที่คานอำนาจของสสที่มาจากการเมือง
แล้วเผลอก็จะทำให้ถึงเลือกนายกรัฐมนตรีได้ด้วย

เหตุผลของคนที่พูดเรื่องนี้ออกเสนอเรื่องนี้ก็คือเขา

เขาบอกว่าเพื่อให้สว มากำกับ ในช่วงเวลาเปลี่ยนผ่าน
ที่จะปฏิรูปประเทศ
แต่ว่าคนวิเคราะห์การเมืองเขาบอกว่าสวนี่แหละ
จะเป็นฐานของผู้มีอำนาจชุดปัจจุบัน
ซึ่งมีหน้าที่ต้องแต่งตั้งสว.
ถ้ามีการแก้ไขรัฐมนูลปรับรัฐมนูลอย่างที่ว่า
วันนี้ชัดขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วครับ

คงไม่ถึงขั้นที่จะให้ไปเลือกนายกรัฐมนตรี

จะต้องมีการต่อต้านอย่างรุนแรงเป็นหมู่บ้านกระสุนตกแน่

จะให้สัญหาหรือแต่งตั้งเข้ามาทั้งหมดหรือไม่
อันนี้ยังไม่มีเสียงตอบรับจากกรรมการร่างนะครับ
ยังไม่มีเสียงตอบรับจากกรรมการร่าง
คุณอุดมรัฐอมริต บอกว่า
ของเก่า ที่มาจากการเลือกกันเองนั่นก็ดีอยู่แล้ว
ยังไม่เห็นว่าจะไม่ดีตรงไหน
นี่ก็แปลว่าถ้าอย่างนี้กรรมการร่าง
อาจจะไม่ตามใจข้อเสนอ ของฝ่ายผู้มีอำนาจ
ที่ต้องการให้สวมาจากการ แต่งตั้งทั้งหมด

เรื่องนี้พลเรือเอกพลเอกประวิตรวงสุวรรณ พูดขึ้นมาก่อน

วันนี้ช่วงนี้ต้องจับตามองว่า
ประธานกรรมการร่างและกรรมการร่างจะเอาไหม
วันนี้ช่วงบ่ายเขาจะมีการประชุมแม่น้ำห้าสายกันครับ
แน่นอนว่าในการประชุมแม่น้ำห้าสาย
ไม่ได้บอกว่ามีคิวจะคุยเรื่องนี้
แต่ว่าเมื่อเจอกันเนี่ยอย่าลืมนะแม่น้ำห้าสายมีใครล่ะครับ
คสช รัฐบาล สปท สนช และสายที่ห้ากรรมการร่าง
ก็แปลว่าหัวหน้าสายทั้งหมดวันนี้เขาจะคุยกัน
ช่วงบ่ายโมงครึ่งเราคาดหวังกันว่า
ประเด็นเรื่องของสวน่าจะมีความชัดเจน
ส่วนเรื่องของนายกรัฐมนตรีที่บอกว่าให้แต่ละพัก
เอาชื่อขึ้นโชว์ไว้ ว่าถ้าตัวเองได้เป็นรัฐบาลจะเสนอชื่อคนนี้
คุณชาติชัยณเชียงใหม่บอกเมื่อวาน
บอกว่าคนที่พักจะเอามาเสนอชื่อเป็นนายกนั้น
ต้องเป็นสมาชิกพักการเมืองด้วย
อ้าวถ้าเป็นอย่างนี้ก็แปลว่า
ใครจะลอยมาจากไหนแล้วมาถูกเสนอชื่อเป็นได้รับการเสนอชื่อเป็นนายก
ก็ไม่ได้สิต้องไปสมัครเป็นพักการเมืองอีก
คนที่เขาห่วงเรื่องการสืบทอดอำนาจได้ยินอย่างนี้

เอาละนี่คือขีดเส้นใต้วันนี้ครับคุณกอล์ฟคุณดาวครับ

ไม่ว่าใครจะเสนอมาอย่างไรนะคะ
สุดท้ายแล้วก็ต้องแล้วแต่กรทนะคะว่าจะหาทางออกให้กับประเทศยังไง

ก็ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้นะคะ ก็จะรู้แล้วนะคะว่ารัฐธรรมนูญจะรับข้อมูลมาจากใคร
แล้วจะแก้สุดท้ายแล้วนะคะจะแก้ไปในทิศทางไหนนะคะ